คุณผู้ชมครับสำหรับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง

ขณะนี้คุณผู้ชมเราได้ผู้โชคดีแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา
ผู้โชคดีนี่อยู่ทั่วประเทศเลยนะครับคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับขอนแก่นร้อยเอ็ดกรุงเทพมหานครจันทบุรีอุบลรัชธานี
รอติดตามประกาศผู้โชคดีทุกวันในรายการตลอดข่าว เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
แต่ว่ายังไม่หยุดเพียงเท่านี้ครับเรายังเดินหน้าเจอกันอีกแจกกันอีกอย่างต่อเนื่อง
ที่สำคัญที่สำคัญ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้เราจะแจกล้านแรกกันแล้วนะครับ
แล้วก็นี่คือจำนวนฝาครับไปดูจำนวนฝาจากพี่น้องชาวไทยที่ส่งเข้ามาครับ
โอ้โหเท่าที่ดูนะคุณผู้ชมคาราบาลแดงและคอนโซลคูณสองในภาคกลางเนี่ย
ยังมีความนิยมอย่างมากภาคอีสานเนี่ยก็มีความนิยมไม่แพ้กัน
ภาคใต้ตัวเลขก็ขยับเพิ่มมากขึ้นจากสัปดาห์แรกและภาคเหนืออย่ายอมแพ้ภาคใต้นะครับ
ฝากันเข้ามาเยอะครับเพราะว่าทุกฝาที่ส่งมามีสิทธิ์ลุ้นรางวัลครับ
ก็ย้ำรางวัลกันชัดๆอีกครั้งนะคะแจกทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาททุกเดือน
รวมมูลค่ากว่า แปด ล้านบาท และก็ต้องย้ำคุณผู้ชมเลยนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้
เราจะแจกล้านแรกกันแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นต้องรีบส่งฝามากันเลยนะคะครับ
กติกาง่ายค่ะจำสามคำเขียนบีบส่งนะคะ
ฝาคาราบาลแดงให้เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือค่ะ
ฝาคันโซคูณสองให้เขียนคำว่าตับพร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือ
จากนั้นพับใส่ใต้ฝาแล้วบีบให้แน่นนะคะ
ส่งมาที่ตู้ปนสองบางประกงฉะเชิงเซาสอง
หรือกล่องชิงโชคที่ร้านซีเจมอร์นะคะ
ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการค่ะ
อย่าช้านะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเราแจกกันทุกวัน
และสามารถติดตามประกาศผลผู้โชคดีได้ทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ส่งกันมาได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพัน
และวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมจะแจกล้านแรกกันแล้วนะคะ
รีบส่งกันเข้ามาค่ะเพราะว่าเศรษฐีคนต่อไปอาจเป็นคุณผู้ชมนะคะ
ดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงนะครับในราคาสิบบาทเท่าเดิม
และเครื่องดื่มใหม่คันโซคูณสองเพื่อนรักนักดื่ม
นวัตกรรมจากญี่ปุ่นนะครับมีส่วนผสมจากตับ
กูโคโลโนแลคโทนแล้วก็สารสกัดขมิ้นชันอร่อยสดชื่น
หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศนะครับ
และคันโซคูณสองกันเข้ามาเยอะนะครับ